ช่วงแม่สายมู อ้าวสวัสดีค่ะนะคะแน่นอนค่ะ
เรื่องของห้องนอนมีผลกับชีวิตมากมายค่ะ สิ่งที่ไม่ควรมีในห้องนอน
ทำให้ชีวิตเนี่ยความรักพังนะคะ แตกหักเลิกลาค่ะ
ลองสังเกตในห้องนอนของตัวเองค่ะว่าเรามีตุ๊กตาหรือมีอะไรที่โดดเดี่ยว
วางอยู่ในห้องหรือเปล่าหามาเสริมนะคะแม้กระทั่งต้นไม้เนี่ย
ต้นเดียวต้องหาต้นคู่มาวางด้วยซ้ำค่ะบางคนมีรูปปั้นม้าตัวเดียวนะคะ
ก็ให้เสริมอีกหนึ่งตัวให้เกิดการเป็นคู่นั่นเองค่ะ รวมถึงในห้องนอน
ไม่แนะนำให้มีภาพพรีเวดดิ้งหรือภาพคู่รัก แต่ถ่ายภาพคู่รักได้
นี่แนะนำยินดีและสนับสนุนค่ะแต่ในห้องนอนขอนะคะ
เพราะว่าภาพพรีเวดดิ้งสิ่งต่างๆอาจารย์เคยเน้นย้ำหลายครั้งและคิดดูดีๆค่ะ
ภาพพรีเวดดิ้งอยู่ตรงหัวเตียงเนี่ยแน่นอนกระโปรงบาน
บางทีใส่รองเท้าบางคนก็เป็นกระโปรงชุดต่างๆ
เวลานอนเนี่ยมันคลุมอยู่ตลอดเวลาค่ะนั้นมันไม่เป็นมงคลต้องระมัดระวังนั้น
ไม่แนะนำให้มีภาพคู่รักอยู่ตรงบริเวณหัวเตียงนอน หรือในบริเวณห้อง
ภาพนี้ค่ะจุดที่สำคัญที่สุดคือควรจะอยู่ระหว่างทางขึ้นของบันได
เขาบอกการก้าวขึ้นของบันไดเปรียบเสมือนการก้าวขึ้นของความรักนั่นเอง
ควรจะหาภาพเหล่านี้มาแปะติดตรงบริเวณด้านข้างบันได ถือว่าดีค่ะ ดังนั้นในห้องนอน
ถ้าแนะนำจริงๆคือไม่แนะนำให้มีภาพอะไรเลยเพราะเราจะต้องหลับลึกค่ะ
ส่วนไฟนะคะเขาบอกแบบนี้ค่ะเวลาเรานอนเนี่ย
ไฟไม่แนะนำให้ส่องมาโดนตัวเองค่ะ เพราะจะทำให้มีภาวะความเจ็บป่วยของคู่รัก
หรือทำให้เราเนี่ยมีภาวะความร้อนรนในจิตใจต้องระมัดระวังนะคะและอีกหนึ่งสิ่งสำคัญค่ะนะคะ
เตียงนอนเนี่ยบางคนจะเห็นว่ามีฟูกอยู่สองฟูกค่ะมาขยับติดกันแบบ
ไม่แนะนำควรจะหาเตียงที่มันเป็นเสร็จสับหกฟุตก็คือหกฟุตเลย
ส่วนใต้เตียงนะคะถ้าเกิดในกรณีที่
มีใต้เตียงที่แบบยกสูงขึ้นเนาะจะมีช่องว่างของใต้เตียงแบบนี้ค่ะ
เขาบอกข้างล่างเนี่ยต้องสะอาดอยู่ตลอดเวลาห้ามสกปรก ห้ามมีฝุ่นหรืออะไรก็ตาม
เพราะสิ่งเหล่านี้จะสะสมถึงปัญหาเรื่องราวต่างๆในความรัก
ความรักจะพังได้กับสิ่งที่ไม่สะอาดอยู่ใต้เตียงนั่นเองค่ะ
เรื่องของหมอนข้างขานะคะควรจะมีหนึ่งเท่านั้นเอง
อย่ามีมากกว่าหนึ่งนะคะเพราะหมอนข้างเปรียบเสมือนการกอดนอนใช่ไหม
ดังนั้นเนี่ยพอมีจำนวนมากขึ้นของหมอนข้างเนี่ย
จะทำให้คนรักไม่กอดเราจะมีไว้ทำไมคะอันเดียวก็พอค่ะ
แต่สำหรับใครที่ติดหมอนข้างนะคะอย่าเอาหมอนข้างไว้ตรงกลางนะคะ
ก็เอาไว้ตามข้างของตัวเองค่ะแล้วก็ให้แฟนเนี่ยกอดเราเท่านั้นก็มีความสุขแล้วค่ะ
หลายๆคนค่ะนะคะอาจจะมีประเด็นในเรื่องของกระจกนะคะ
กระจกส่องตัวเองได้ไหมในห้องนอนอันนี้คำถามมาเยอะมาก
ต้องบอกแบบนี้ค่ะ กระจกสามารถมีในห้องได้ แต่สิ่งที่ห้ามที่สุดคือปลายเตียงนะคะ
ปลายเตียงห้ามมีกระจก ดังนั้นกระจกสามารถอยู่ข้างใดข้างหนึ่งได้ค่ะ
เพราะเขาเชื่อว่าในระหว่างของการนอนเมื่อตาเหลือบไปเห็นกระจกเนี่ย
จะส่งผลให้เราไม่มีความสุขในจิตใจ หรือทำให้เรารู้สึกสะดุ้งตื่นนั่นเอง
เหมือนกับมีใครมองเราตลอดเวลาแต่ข้างๆได้ไม่มีผลเรื่องกระจกนะคะ

ตุ๊กตาหรือต้นไม้ชิ้นเดียว ต้องวางเป็นคู่นะคะ
ข้อ สอง ห้ามแขวนภาพพรีเวดดิ้งไว้บนหัวนอน ข้อ สาม ห้ามให้ไฟเพดานส่องตรงตัวนะคะ
ข้อ สี่ ห้ามใช้ฟูกสองชิ้นต่อกันเพื่อทำเตียงนอนค่ะ ข้อ ห้า ห้ามใต้เตียงสก
ปรกเป็นอันขาด ข้อ หก ห้ามมีหมอนข้างมากกว่าหนึ่งใบนะคะ ข้อ เจ็ด ห้
วางกระจกเงาที่ปลายเตียงค่ะส่วน
หลายคนค่ะที่คบกันมาแล้วรู้สึกว่าอยากจะให้รักนี้ยาวนาน
หรือให้ความรักเนี่ยสามารถดำเนินต่อไปได้หาตะเกียบคู่ที่หนีบติดกันนะคะ
ยกฟูกขึ้นมาค่ะโยนไว้ใต้ฟูกนะคะโยนลืมไปเลยค่ะ
เขาเชื่อกันว่าตะเกียบคู่หนีบติดกันเนี่ยตามความเชื่อของคนจีนโบราณนะคะ
เชื่อว่าตะเกียบเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างมีเป็นคู่เป็นคู่เนี่ยจะไม่แยกจากกัน
ที่สำคัญคือจะเสริมความรักให้ยั่งยืนนั่นเองนะคะ นี่คือเคล็ดลับดีๆค่ะ
นั้นในภาพรวมของห้องนอนนะคะ ลองปรับแก้ปรับใช้ดูค่ะ
อาจารย์เชื่ออยู่เรื่องหนึ่งค่ะนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือความรัก
การเอาใจใส่กันการยอมซึ่งกันและกันหรือการให้อภัยซึ่งกันและกัน
เป็นสิ่งสำคัญมากกว่าฮวงจุ้ยศาสตร์ของอาจารย์มีพุทธคุณเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมานะตนค่ะ
ตะเกียบ ตะเกียบ คู่ ตะเกียบต้อง มี
ตะเกียบมีความเชื่อว่าตะเกียบยังไงต้องอยู่คู่กัน
เรา ทำไมสอดไว้ใต้ ที่นอนเรา เลย ผ้า ใส่ ไว้ใต้ ที่นอนเลยอย่างนี้
อย่าใส่ตรงหมอนนะ ทิ่มทิ่ม ไม่ได้เดี๋ยว
ใส่ใต้ที่นอน อุ๊ยแต่อันนี้ภาพพรีเวดดิ้งเราว่าหลาย คู่อะ อ่า แล้วก็ มี ไหม
มี ฉันมีที่ผ่านมา เธอมี ไหม โอ้ ย
ไม่มีแม้กระทั่งตะเกียบไม่มีอะไรเลย
สงสัยต้องกลับไปมีแล้ว อะลองลองเพราะว่าอะใครอยากประสบความสำเร็จ
ไม่อยากเตียงหักเรื่องความรักนะคะ ลอง ดู แต่จริงๆ อะเคล็ดง่
ที่อาจารย์เป็นหนึ่งบอกคือ ถ้าจะวางอะไร ขอให้วางเป็นคู่อย่าวางเป็นขี้อืมอืม
อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าวางตุ๊กตาเอาไว้ ก็หาคู่ให้เขาซะ ค่ะ ค่ะ เออ
ทุกอย่างต้องเป็นคู่ นะคะอ่าลองดูก็ได้นะคะ อืม ค่ะ
เผื่อจะได้บอกว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ ถูกต้อง